คุณผู้ชมฮะจากที่เราติดตามคดีใหญ่กันมาสองวันนะครับ
คดีฆ่าโหดฝังดินเจ้าของบ้านนะครับวัยห้าสิบสามปี
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับ
เป็นเจ้าของหอพักที่กำลังก่อสร้าง
และผู้ต้องสงสัยก็คือคนที่เป็นลูกน้อง
เป็นลูกจ้างในการจ้างมาทำงานเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าวันนี้จับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
คดีที่ตำรวจสพไซน้อยนนทบุรี
รับแจ้งพบศพนายโรธนรเบศ
หัสดินเดชดำรงอายุห้าสิบสามปีนะครับ
ซึ่งเป็นพนักงานธนาคารเป็นเจ้าของบ้าน

ถูกฆ่าเปลือยฝังดินในบ้านซอยฉัดหลวง๒
ตำบลไซน้อยอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
โดยแพทย์ระบุเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจนะครับ
จากการถูกกรีดเข้าที่ลำคอ
ส่วนคนก่อเหตุถูกออกหมายจับ
ก็คือนายทัศพงศ์สุขพรมอิน
หรือว่าตานอายุสามสิบสองปีคนงานก่อสร้างนะครับ
หลังก่อเหตุมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพ
ว่านายตานเรียกแท็กซี่สียำพู
จากฝั่งตรงข้ามการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไซน้อยเนี่ย
ตอนวิ่งไปขึ้นแท็กซี่นะครับเป็นจุดตรงข้ามซอยที่เกิดเหตุ
โดยบอกให้คนขับไปส่งที่ย่านวงเวียนบางเขน
คุณผู้ชมฮะตำรวจสามารถเรียกตัวคนขับแท็กซี่
มาสอบสวนประกอบสำนวนคดีแล้วนะครับ
ซึ่งคนขับก็บอกว่าขณะอยู่บนรถนายตานคือคุณ
เขาแจ้งพิกัดแจ้งจุดหมายปลายทาง
สับไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มีสิ่งที่น่าพิรุธมากมายนะครับ
ท้ายที่สุดไปส่งถึงจุดหมายปลายทาง

ทั้งเส้นทางทั้งจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ
ท้ายที่สุดแล้วตำรวจสนดินแดงฮะ
รับแจ้งจากชาวบ้านว่าวันนี้ช่วงเช้าเก้านาฬิกายี่สิบนาที
พบผู้ชายต้องสงสัยมีท่าทางพิรุษ
เสื้อแขนยาวสีเทากางเกงสีดำมีเป้คุณ
ลักษณะเหมือนในวงจรปิดแล้วก็ในคลิปที่ลูกสาวคนตายถ่ายไว้ได้
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุคนนี้จะออกมาจากบ้านหลังจากฆ่าคนตายแล้ว
นะครับชุดเดียวกันเลยนะฮะถ้าเราย้อนไปดูคลิปต่างนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคลิปตอนที่เขาออกจากบ้านที่ลูกสาวของคนตายเผชิญหน้า
หรือไม่ก็เป็นคลิปที่เขาขึ้นแท็กซี่ชุดเดียวกันนะครับ
แสดงว่าใส่ข้ามคืนนะฮะเดินอยู่บริเวณปากซอยประชาสงเคราะห์สิบสี่นะครับ
มีอาการพูดคนเดียวคล้ายคนมีอาการทางจิต
ชาวบ้านเห็นว่าชายคนนี้มีลักษณะคล้ายกับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าฝังดิน
ตามที่เป็นข่าวนะครับจึงแจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบ
ก็พบว่าชายคนนี้คือนายทัศพงศ์สุขพรมอินหรือว่าตานจริง
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีฆ่าผู้อื่นซ่อนเร้นอำพลางศพนะครับ
ตำรวจคุมตัวมาสอบปากคำที่สนดินแดง
เรื่องต้นตรวจค้นในตัวพบปืนปลอมบีบีกันนะฮะ

แล้วก็หนังสือการ์ตูนหนึ่งเล่มบัตรและเอกสารส่วนตัว

ปรากฏตัวแถวซอยประชาสงเคราะห์
เพราะว่าเคยพักอยู่ในย่านนี้มาก่อน

เพราะหลังจากให้แท็กซี่ไปส่งย่านนั้นแล้วนะครับ
แล้วก็เดินทางต่อมาที่ประชาสงเคราะห์
ตอนนี้นะฮะตำรวจสนดินแดงรอให้ตำรวจสพไซน้อย

อายัดตัวนายตานผู้ต้องหาไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
คดีนี้นายตาลงมือฆ่านายโรธนรเบศ
ช่วงเย็นของวันที่สิบหกเมษายนนะฮะ
ปมเหตุเริ่มจากการที่นายตานเพิ่งเข้ามาทำงานก่อสร้างได้ประมาณสองเดือน
มาพักอาศัยอยู่ที่หอพักของผู้ตายที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ
มีข้อมูลว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์มากกว่าเจ้านายและลูกน้อง
โดยช่วงวันเกิดเหตุผู้ตายกับนายตานทะเลาะกัน
จากนั้นนายตานใช้อาวุธทำร้ายร่างกายผู้ตาย
ก่อนนำศพไปฝังในจุดที่พบศพคือในบ้านนั่นแหละนะครับ
ใช่ค่ะแล้วเอาจริงนะทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับพยาน
เขาอยู่ที่หอนี่แหละเขาเล่าให้ฟังแบบนี้คุณ
หมอที่ตั้งสารพระภูมิอะนะที่เคยเช่าห้องพักที่เนี่ย

เคยทักบอกกับลุงโรจน์ลุงโรจน์นฤเบศเนี่ยเจ้าของหอเนี่ยนะ
ตอนที่หมอตั้งสารพระภูมิมาช่วยทำพิธีตั้งสารพระภูมิ
บอกว่าไงรู้ไหมบอกว่าระวังนะ
ระวังคนชื่อตานเอาไว้ให้ดีโงเห้งตานมันใช้ไม่ได้
ระวังเถอะเดี๋ยวจะนำภัยเข้าตัว
แต่ตอนนั้นหมอตั้งสารทักแล้ว
ใครจะคิดล่ะว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นน่ะนะคะ
คุณผู้ชมฮะหลังจากควบคุมตัวได้แล้วในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
ทีนี้ฮะรองผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่ง
มีการเปิดเผยความคืบหน้าในการสอบปากคำผู้ต้องหานะครับ
โดยนายตานยอมรับว่าลงมือฆ่านายโรธนรเบศจริง
โดยมีมูลเหตุมาจากเรื่องที่นายตานทะเลาะกับผู้ตาย
เพราะผู้ตายไม่ยอมจ่ายเงินเดือนตามที่ติดค้างกันไว้นะครับ
นายตานอ้างว่าโมโหจึงใช้อาวุธทุบศีรษะ
แล้วก็บีบคอนายโรธนรเบศจนเสียชีวิต
แล้วก็ฝังศพเอาไว้ก่อนที่จะพักก่อนจะพักที่บ้านเกิดเหตุในสองคืน
คุณคือฆ่าเขาแล้วฝังเขาแล้ว

หลังจากนั้นตัดสินใจหลบหนีเข้ามาในกรุงเทพนะครับจนถูกตามจับได้นะฮะ

เสื้อ มูลเหตุก็คือ คนตายนะครับ ก็ได้ ไปมีมีปากเสียงกันนะครับ
แล้วก็ คนร้ายเนี่ย ได้ทำงานอยู่กับคนตายเป็นลูกจ้างนะครับ
และลูกจ้างซึ่งมีการตกลงนะครับมีการตกลง ค่าเงินเดือนนะครับ
มีการทวงถามค่าเงินเดือนที่สัญญากันไว้นะครับกับคนผู้ตาย
ซึ่งผู้ตายก็ไม่ได้ให้นะครับก็มีทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงกัน
จนถึงขั้นลงไม้ลงมือกันนะครับแล้วเขาก็เล่าว่าได้มีใช้อุปกรณ์นะครับ
ในการทำร้ายทุบที่หัวศีรษะนะครับจนถึงขั้น พอมีบีบคอนะครับ
จนถึงพบผู้ตายก็ถึงแก่ความตายแล้วก็เอาศพนะครับ
ไปฝังไว้อยู่ภายบริเวณบ้านของผู้ตายนะครับ
ก็ถือว่าปิดคดีไปได้แล้วนะฮะเป็นคดีใหญ่
ฆ่าฝังดินที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ค่ะ